มาตรวจสอบสภาพอากาศอย่างต่อเนื่องเลย

หลายคนเดินทางตามจุดต่างทั่วไทย

หลายจุดหลายพื้นที่ได้รับผลพวงจากพายุเซินกา

ปกกลุ่มเมืองไทยของเราเมื่อช่วงต้นสัปดาห์ที่ผ่านมา
วันนี้เองเนี่ยนะครับถ้าหากเราดูภาพรวมสถานการณ์ฝนในเมืองไทยของเรายังคงพบว่ามีการกระจายตัวของฝนในหลายจุดนะครับ
หลักนั้นยังคงเป็นในบริเวณพื้นที่ทางตอนบนของภาคอีสาน
ที่เป็นแบบนี้เนี่ยนะครับเนื่องจากหย่อมความกดอากาศต่ำที่สลายตัวจากพายุเซินกา
ก่อนหน้านี้มีการคาดการณ์ว่าหย่อมนี้จะมีการเคลื่อนตัวไปทางทิศตะวันตก
ก็จะหอบเอากลุ่มฝนจากบริเวณปีกตะวันออกของประเทศไทยเนี่ยนะครับมาบริเวณปีกตะวันตกของประเทศไทย
แต่ว่าตอนนี้เองครับถ้าหากเราดูตรงนี้จะพบว่ามีห่อมความกดอากาศต่ำหนึ่งหย่อมกำลังค่อนข้างแรงเลยทีเดียวนะครับ
ก็ไปดึงเอาหย่อมความกดอากาศต่ำที่เกิดจากการสลายตัวของพายุเซินกาเนี่ยนะครับย้อนกลับมาอีกรอบนึง
นั่นก็หมายความว่า ภาคอีสานตอนบนเจอฝนทั้งไปและกลับนะครับตอนนี้จุดดังกล่าวที่ต้องเจอฝนมา สองถึงสาม วันที่ผ่านมา
วันสองวันนี้ยังคงต้องเตรียมรับมืออย่างต่อเนื่องนะครับจนกว่าหย่อมความกดอากาศต่ำหย่อมนี้จะเคลื่อนตัวออกไป
ในขณะที่ถ้าหากเราดูภาพถ่ายดาวเทียมนะครับจะสังเกตว่าถ้าหากเราดูบริเวณพื้นที่ภาคอีสานตอนบนจะเห็นเป็นลักษณะของกระแสลมหมุน
อยู่ตรงนี้นี่คือหย่อมความกดอากาศต่ำดังกล่าวนะครับคาดการณ์ว่าจะออกจากเมืองไทยของเรา
ไปในช่วงวันที่ สามสิบ สามสิบเอ็ด นะครับหลังจากนั้นสถานการณ์ฝนจะดีขึ้น
ช่วงสามสิบกลุ่มฝนจะค่อยเคลื่อนลงมาบริเวณพื้นที่ภาคอีสานตอนล่างนะครับ
แต่ว่าหลังจากนี้เป็นต้นไปพื้นที่ภาคกลางพื้นที่ภาคตะวันออกนะครับ
รวมไปถึงในบริเวณพื้นที่ภาคใต้อุ่นใจได้หน่อยหนึ่งนะครับ
เพราะว่าฝนจะลดลงแต่ว่าวันนี้ครับใครที่อยู่ตามจุดต่างที่ปรากฏในหน้าจอนะ
ขณะนี้อาจจะต้องระวังกันหน่อยนะครับเพราะว่าตอนนี้น้ำเยอะเหลือเกิน
อาจจะเกิดภัยทางธรรมชาติอื่นตามมาได้
พื้นที่ภาคเหนือนะครับจังหวัดเชียงใหม่ลำพูนลำปางพะเยาน่านแพร่สุโขทัยตากกำแพงเพชรพิษณุโลกพิจิตรแล้วก็เพชรบูรณ์นะครับ
อีสานครับหลายจังหวัดเลยทีเดียวนะครับส่วนใหญ่บริเวณทางตอนบนของภาค
จังหวัดเลยหนองบัวลำพูชัยภูมิขอนแก่นนครราชสีมาอุดรธานีสกลนครนครพนมกาฬสินธุ์และมุกดาหารนะครับ
ชัยนาฏลบบุรีกาญจนบุรีราชบุรีนะครับส่วน
ตะวันออกประกอบด้วยจังหวัดชนบุรีระยองจันทบุรีและตราดนะครับ

อย่างที่ได้เน้นย้ำนะครับว่าตอนนี้
เกิดน้ำท่วมในหลายจุดหลายพื้นที่แน่นอนครับ
สองวันนี้ยังคงมีโอกาสเกิดฝนอย่างต่อเนื่อง
และที่สำคัญครับอยากให้ทุกท่านได้ติดตามกันในค่ำคืนนี้
ตอนนี้เนี่ยนะครับมีพายุอยู่สองลูกที่เกาะตัวในบริเวณ
มหาสมุทรแปซิฟิกฝั่งตะวันตกสองลูกนี้จะส่งผลต่อ

เดี๋ยวติดตามกันต่อในจับตาเตือนภัยนะครับ

สำหรับใครจะเดินทางไปตามเมืองใหญ่ทั่วโลก

และนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาวในเช้าวันนี้
ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ